ผมจะแจ้งตามกรอบกฎหมายนะครับ นะครับ

ได้มาจัดชุมนุมนะครับที่

และชุมนุมภายนอกนะครับ

โดยกฎหมาย ผู้ที่ประสงค์

การชุมนุม ไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่การชุมนุมครั้งนี้
กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับไม่แจ้งการชุมนุม
ดังนั้นนะครับเพื่อประโยชน์ในการรักษาความสงบเรียบร้อย
และความสะดวกของประชาชนในการดูแลชุมนุมสาธารณะนะครับ ให้เป็นไปโดยสงบ
และไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายนะครับน้องๆครับ อาศัยตามอำนาจมาตรา ยี่สิบเอ็ด
เล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ พุทธ
ราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงให้ผู้ชุมนุมเลิกชุมนุมภายในเวลา หนึ่งชั่วโมงนับจากนี้นะครับ
ขอบพระคุณมากครับ ได้ยินทั่วหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ